ก็จะใช้กระสวยอวกาศนะครับ
ซึ่งก็เป็นบริษัทเอกชนในการพัฒนาย่านอวกาศ
โดยค่าขนส่งจากยานอวกาศเชิงพาณิชย์นี้ก็จะถูกกว่าของรัสเซีย
เกือบ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อเที่ยว
และอีกไม่นานนะครับยานอวกาศเชิงพาณิชย์ก็พร้อมที่จะขนส่งนักบินอวกาศ
ขึ้นสู่สถานีอวกาศอีกครั้งครับ
เอริกโบและสุนิตาวิลเลียมส์สองนักบินอวกาศชาวอเมริกัน

ระบบจำลองเพื่อการฝึกฝนแบบนี้จะช่วยให้นักบินอวกาศได้เตรียมพร้อมบังคับยาน
เพื่อภารกิจและสภาพการบินต่างๆตลอดจนสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป
รวมไปถึงการรวมยานและการเชื่อมต่อยาน
นักบินอวกาศเล่าว่านี่คือระบบจำลองเป็นหนึ่งในหลายรูปแบบที่ใช้ฝึกกัน
มีทั้งแบบที่ฝึกให้เข้าใจระบบและภายในห้องนักบิน
อย่างการฝึกบังคับการเชื่อมต่อยานด้วยระบบออโตเมติก
ซึ่งทุกคนจะได้มาฝึกกันที่นี่
โดยสหรัฐไม่มีภารกิจการใช้เจ้าหน้าที่ควบคุมการปล่อยยาน
ในการนำนักบินอวกาศไปส่งที่สถานีอวกาศนานาชาติ
และระบบปล่อยยานอวกาศสำหรับการเดินทางระยะไกล
ค่าจ้างอยู่ที่เที่ยวละ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพัน ล้านบาท
ซึ่งยังนับว่าถูกกว่าของรัสเซีย
ที่คิดเที่ยวละ เจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท
การบินอวกาศกำลังเข้าสู่ยุคเพื่อการพาณิชย์มากขึ้น
ซึ่งนักบินอวกาศบอกว่าอีกหน่อยมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ
จากเรื่องของประเทศมาสู่ระดับบุคคล ระดับบริษัทเอกชน
เช่นเดียวกับเรื่องการบินสมัยก่อนช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย
จะมีแค่หน่วยงานรัฐบาลเท่านั้นที่ทำการบิน
ต่อมาก็เป็นเรื่องของเอกชน
บทบาทของบริษัทโบอิ้งต่อการบินอวกาศเริ่มขึ้นในยุคปี
ไปตั้งแต่บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินแมคดอนเนล
ควบรวมกิจการกับแมคดอนเนลดักลาสก่อนที่จะมารวมกับโบอิ้ง
มีการพัฒนาแคปซูลอวกาศเมอร์คิวรีและเจมินี
หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งรวมไปถึงระบบปฏิบัติการ
และระบบภาคพื้นดินด้วย นอกจากนี้ยังมีสัญญาว่าจ้างโบอิ้ง
มูลค่ากว่า หกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท
นานาชาติอีก หก ภารกิจ
ฝ่ายความมั่นคงอวกาศและกลาโหมของบริษัทโบอิ้ง
กำลังสร้างศูนย์ฝึกที่เซ็นหลุยเพิ่มเติมอีก
ตั้งแต่การสวมชุดนักบินอวกาศไปจนถึงการแก้ปัญหาหรือการกู้ยาน
นักบินอวกาศเปิดเผยว่านี่คือก้าวสำคัญที่น่าตื่นเต้นของสหรัฐและโครงการอวกาศ
ซึ่งเราจะสามารถผลิตยานอวกาศได้เอง
ผลิตจรวดได้เองและปล่อยได้เองในประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน